ตายแล้วไส้บิดเป็นเลขแปดเลขเก้าเลขสิบทรมานเหลือเกิน
ฉันหิว ฉันหิวไม่ใช่หิวธรรม

เอางี้เดี๋ยวกินข้าวกับน้ำปลาร้าฉัน

ทำอะไรหรอกพาไปกินข้าวไปกินข้าวกัน

ตาบัดสัตว์ไหมล่ะก็บอกแล้วว่าเลี้ยงข้าว

แต่ว่าวันนี้ไปเถอะไปกินข้าวกัน

เป็นผู้ชายยังไงเนี่ยทำไม น้ำใจอะ ถ้าเกิดเจ๊เป็นลมเป็นแรงตายไปเนี่ย คนดี สุดยอด

พาเข้าโรงแรมเลย พี่ไม่เคยพาเขาไปกินอะไรเลย เออ ไม่ได้โหดร้าย ไม่ลองท้องเลยเหรอ ทำไมโหดร้ายอย่างนั้นน่ะ
ชัดเจน พาไปไม่ได้พาไปกิน เอาอะไรเอาอกเอาใจเอาอกเอาใจ เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ยังหิวอยู่ไหม บอกว่า พี่เจ๊

ไม่มีอะไร รองท้อง อีกแล้ว มันไม่เคยไม่เคยมา มุ่ง

ต้องพูดแล้วถ้าจิตใจโหดเยี่ยมขนาดนี้

นี่จะพูดทำเกลืออะไรเนี่ย เออพูดให้ฟังไง

นะ แล้วบูจะกินทำไม ว้า

เขามีน้ำอุ่นก็เปิดน้ำอุ่นที่ก๊อกกินไปก่อน

หิวโหย ไปสิ ที่ไหนอะ เฮ้ย แม่นิดนอกจากเขาเป็นแม่เดอะทอย เดี๋ยวฉันเลี้ยงเจ๊เอง ต้องอย่างนี้สิวะ นิตยา

บ้า ไม่ใช่ พัทยาไก่ย่าง เออ

โอ้โห พูดขนาดนี้ไปกินเถอะ

โหดก็ไม่ได้พาไปกิน

เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงไม่อ่านพี่บอลเลี้ยง
แต่ว่าไอ้เมนูร้านนิตยาไก่ย่าง

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านนิตยาไก่ย่างสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ก็จัดความหาให้แบบเต็มที่

คร กลางถงมหาสารคาม

พี่ นี่นี่จะแทนคำจ้าจ๋าครับผม

นครคนที่ไหนอะ คนใต้คนใต้
คนใต้ คนจังหวัดอะไร ใช่ เออทุกคน

โจทย์คำถามของคุณจู่โจมจะเป็นอะไร
จะคว้าโบนัสสามหมื่นบาทได้หรือไม่
วันนี้ไปสนุกกันต่อเลยครับ

เนี่ยนะทงทงเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเองเนี่ย

อะอยู่ๆมาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ตอนนี้เป็นอาชีพ เป็นอาชีพแต่ก่อนนี้หนูนี่ก่อนมาขับมอเตอร์ไซค์หนูไปขับแท็กซี่มาก่อนแล้วโอ้ก่อนขับแท็กซี่แล้วตำรวจจับเลยเลิกขับ มานี่คุย มาจับเราเรื่องอะไรไม่มี
ใบขับขี่เหรอ เออ อ้าวหนูขับขึ้นทางด่วนใช่ไหมพี่
พอถึงด่านทางด่วนก็อ่านป้ายข้างๆอะเขาเขียนว่า

เออ เออ หนูก็เลยฝ่าด่านไม่จ่ายตังค์

หนูเป็นคนซื่อ
ขนาดคนลืมของไว้ในรถแท็กซี่หนูยังไม่กินเลย

วันแรกขับมอเตอร์ไซค์วีตายแล้วตำรวจจับอีกแล้ว

ตา อ๋อผัวผัวมีสองตาเมียมีตา

สามตา เออพูดถึงตา

ลิเกอะที่พี่บอกเล่นแล้วแพ้คนตาบอดอะ เฮ้ยอย่าเล่านะโอ้โหยังขำแหกเลย อย่าอย่าพี่เชื่อผมอย่าเล่า

ลิเก แต่นี่ตาบอดเขาไม่รู้ว่ากลางวันหรือกลางคืน

ถ้าลิเกเล่นล่ะเขาจะมีอะไรกับเมียเขาได้

วันนั้นลิเกเล่นกลางวัน
เจ้าภาพหางานแก้บน

ไอ้ตัวโกงออกมาก่อนนะสิ
พอร้องก่อนจบมันก็พูดไอ้ตัวโกงอะ พูดว่าไง
มันบอกคืนนี้เราได้โอกาสแล้ว
เราจะลอบไปปองพระชนเสด็จ
ไม้ กินยังไง จ่ายกินแบบบุฟเฟ่ต์เลย จ่ายทีเดียวแล้วเดินกินทั้งสวนเลย เนี่ยกิน โอ้โห
สบายเงี้ย ไม่เอาไม่น่าสนไม่ น่าสนใจ ทาง เหนือมีอะไรกิน เออ ไปเที่ยว นี่ทางทางเหนือดีกว่าภาคเหนือมีก็ นี่ไง อะไร ขึ้น

พวกสิวพวกกะพวกฝ้า เนี่ยจะไปบีบสิวให้เขากินหรือไง หมายถึง อาหาร เหรอ เออข้าวซอย ข้าวซอย ข้าวซอย ทำไมเบื่อ ไม่เอาเบื่อเบื่อเบื่อเบื่อ ภาคใต้

อยมาก ผัดสตออร่อยมาก แกงส้ม อ่าใช่ใช่ โอ้ยห่อหมกฮวก อีสานมีอะไรกิน ว้ายห่อหมกฮวกกินไม่เป็นดอกหนูมีความรู้

อยากกิน อะไร แกง หมู แกงหมูชมวงเงี้ย อยาก ไม่อยากกินอยากกินเออ

ก็เลยอยากจะหาวัตถุดิบที่มาทำซุกี้ได้
ช่วยคิดหน่อยสิอยากได้วัตถุดิบที่มันถูกๆอะ

หมูกุ้งเห็ดอะไรไก่อะไรพวกนี้นะ
แล้ววัตถุดิบทำสุกี้เนี่ย

ถูกที่สุด
ขอบคุณแก๊งป่วนด้วยค่ะ
สนุกสนานและบันเทิงเริงใจจริงเลยนะคะ
คุณกับข้าวอาหาร

กี้นะเป็นเมนูหนึ่งเลยที่แบบพลาดไม่ได้จริง

วันนี้เดี๋ยวเรามีวัตถุดิบเกี่ยวกับซุกี้

ขอคำถามออกมาเลยจ้าซุกี้
นี่คือวัตถุดิบในการทำซุกี้นะคะ

ส่วนอันที่สองคือขึ้นช่าย

ยังช่วยดับกลิ่นอาหารแบบคาวอะไรพวกนี้

นะคะผักกัดขาวนี้เมนูซุกี้ก็ไม่ควรพลาดนะ

ที่ชอบทานแบบว่ามังสวิรัติอะไรแบบนี้
กี้มังก็ทานนี่เห็ดเข็มทองได้เลย
ส่วนอันสุดท้ายข้าวโพดอ่อน
นี่คือวัตถุดิบค่ะการทำซุกี้นะคะ

จากถูกสุดไปแพงสุดค่ะ
อะไรอะทำไมไหว้อะ อ๋อ ใส่มนต์ครับใส่มนต์ก่อน

คุณจู่โจมคุณมีเวลาจู่โจมทั้งหมด

เอาล่ะ

หยิบผักบุ้งมาก่อนเลยนะคะ
ต่อมานี่มีเรื่องได้นะคะ
ไปเที่ยวผับแล้วอยากกินผักชนิดนี้นะคะ

คุณนี่เดินเหมือนหน่วยลาตะเวนเลยนะครับ

และนี่คือลำดับการเรียงราคาของคุณจูโจม

ไปหาผักที่ราคาสูงที่สุด

ช่วงหน้ามาลุ้นกัน